ฟอร์มของนักมวยที่อายุน้อยจริง

เรียนมสามชกมวยจะมีโอกาสชิงแชมป์ว่าง
ตัวแทนของแท่งทองเกียรติทวีสุกอดีตนักมวยชื่อดังนะครับ

นั่นก็คือแสงอนันต์ติดตามฟอร์มของเขากันหน่อยครับ

มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมในช่วงเย็นของทุกวันหลังเลิกเรียน

ในศึกกำปั้นสถานโลกป่าบอนเพื่อการกุศล
ที่จะชกกันในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ในวัย สิบหก ปี วัยรุ่นคนอื่นๆ

เพื่อปูทางสู่มหาวิทยาลัย
แต่แสงอนันต์นักเรียนชั้นมสามจากโรงเรียนเขมาพิรัตาราม
ทุ่มเททุกสรรพกำลังให้กับการชกมวย
เพราะสิ่งที่เขาทำเปรียบเสมือนลมหายใจ
กีฬามวยจึงเป็นส่วนสำคัญของชีวิต
และบันไดสู่ความสำเร็จ
น้องแสงอนันต์เรียนอยู่ชั้นมสามอายุเพียงสิบหกปีเท่านั้น
แต่สามารถเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งที่มีอายุมากกว่า

นั่นแสดงถึงความไม่ธรรมดาของนักมวย
ที่จะก้าวมาเป็นกำลังสำคัญในอนาคตครับ
และคู่แข่งในครั้งนี้ของเขาที่จะต้องพบเจอ
ก็คืออิริกแพนซ่านักชกชาวฟิลิปปินส์ในวัย ยี่สิบสาม ปี
แม้แสงอนันต์จะเป็นรองประสบการณ์และอายุ
แต่ทุกไฟล์ไม่มีคำว่าท้อ
หลายอย่างครับเต็มที่ครับไฟล์นี้ครับเราเอาแชมป์ให้ได้ครับ
ก็คือต้องเน้นลำตัวเยอะมากครับ
ชกที่ลำตัวก็มากครับ
มาเยอะครับ

ไม่ครับปกติก็เจอเยอะกว่านี้อายุเยอะกว่านี้ก็เจอมาแล้วครับ
ก่อนที่แสงอนันต์จะก้าวขึ้นมาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่
ฟอร์มจนเข้าตาหลายฝ่าย
และได้รับความไว้วางใจให้ลงชกชิงแชมป์ว่างบนเวทีนี้
และในอนาคตเขาคนนี้จะก้าวมาเป็นดาวดวงใหม่
ของวงการมวยสากล
ผมก็มองว่าแสงอนันต์ก็มีโอกาสจะเป็นนักชกประวัติศาสตร์ที่จะสร้าง ประวัติศาสตร์ของเขา
คือเป็นนักชกที่มีอายุน้อยที่สุดในโลกที่เป็นแชมป์โลกได้
ขึ้นอยู่กับตัวแสงธนันเนี่ย
เพราะถือว่าเขาเป็นนักชกที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งทีเดียวเลยนะครับ
เพราะว่า สิบห้า ไฟต์ที่ผ่านมาก็ชนะรวดหมด
แล้วไฟล์นี้ก็เจอด่านแข็งเป็นนักชกจากฟิลิปปินส์
แล้วก็ไม่แน่นะครับเขาอาจจะมีความหวัง
ที่จะมีโอกาสขึ้นชิงชำโลกแล้วก็เป็นชำโลกให้กับประเทศไทยของเราได้
นับถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมง ไฟต์สำคัญในชีวิตของแสงอนันต์เกษตรพัฒนาจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง
ร่วมลุ้นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีให้แสงอนันต์เพิ่มสถิติชนะรวดเป็น สิบหก ไฟต์ติดต่อกัน
ประกาศศักดาแชมป์ ไอ บี เอฟ Continental มาครองให้ได้
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน